ส่วนเรื่องบนถนนยังไม่หมดนะคุณนัทพงศ

ให้ดูเหตุการณ์นี้ที่คนเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตกอกตก
ใจรถก็ติดตำรวจก็ต้องมาดับเพลิงก็ต้องมา

แล้วก็เอายางรถยนต์นะคะยางสำรองในรถยนต์เนี่ยเอา
แล้วจุดไฟกลางสี่แยก เหตุผลอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีคนอัดภาพเหตุการณ์นี้ไว้ค่ะ ทำไมทำอะไรล่ะอะ ถอยไหมถอยไหม เราจะถอยไหมไอ้มันใหม่จะโขงมันที่เอา เอา ถอยไหมถอยไหม ดูดิ
อย่างนี้ก็มีด้วยทะเบียนกอไก่คอควายหนึ่งสี่สี่แปด
ตัวยูต้าสี่ประตูหอมไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลงกลับไป
ไม่ได้ดอก จ้า เหตุการณ์ระทึกจ้าค่ะ ยิงขั้นแรกเลย ที่แยกไหน
คันแรกสี่แยกหอนาฬิกาค่ะ ถ่ายคลิป เฮ้ยโดนโดนโดน
ถ่ายคลิปไว้ละ อะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ทำไม
จุดยัง จะไปยัง จุดแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่คุณป้าก็รายงานข่าวชัดเจนเลยนะคะ
เดี๋ยว มีรายงานเลขทะเบียนรถเอาไว้ด้วย ผมยังสงสัยเหมือนน้องบนรถเลย
ว่าทำทำไม เนาะ ทำ ทำไมคนก็สงสัยคุณณัฐพงศ์
ทำไมเป็นแก่นำประท้วงเหรอหรืออะไร อะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีใครรู้คำตอบนะเพราะเขาทำแบบนี้แล้วก็คือตรงนั้นอะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้รถก็ไปไม่ได้ควันดำแบบนี้
ตำรวจก็ต้องมาดับเพลิงก็ต้องมาก็ต้องวุ่นวาย ดับเพลิงกัน
ตำรวจกว่าครึ่งโรงพักที่มาเคลียร์เหตุการณ์นี้
เคลียร์รถออกด้วยเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้อน
เพราะเดี๋ยวมันมีประกายไฟแบบนี้ไปเจอกับรถ รถมีน้ำมันครับ
กลายเป็นเรื่องใหญ่ครึ่งชั่วโมงกว่าจะเคลียร์ได้นะคะ
ล่าสุดเมื่อตอนเก้าโมงครึ่งค่ะมาแล้ว
คนก่อเหตุที่เอายางรถยนต์ออกมาแล้วเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟ
มาแล้วคนในคลิปคนนี้ค่ะนายสุวรรณถือสัตว์อายุห้าสิบห้าปี
ทะเลาะกับเมียแล้วขับรถออกจากบ้าน
กลับไปที่สวนยางพาราที่บ้านนาสะอาดอยู่สิบวัน
มีงานศพของญาติก็ช่วยงานศพกินเหล้า
กินเหล้าเสร็จ กลับรถ ขับรถกลับมาที่บ้านนี่แหละ

พอมาถึงสี่แยกไฟแดงนึกขึ้นได้ว่าภรรยาคงไม่ให้เข้าบ้านหรอก
นาทีนั้นเกิดอารมณ์ชั่ววูบก็จอดรถค่ะ
แล้วเอายางรถยนต์เนี่ยมาวางแล้วก็เอาน้ำมันราด
แล้วก็จุดไฟเผาเพราะว่าอยากเรียกร้องความสนใจจากภรรยา
ประท้วง ประท้วงอย่างคุณ ณัฐพงษ์ว่า แหละ โอ้โห นี่

เอามาเอามาจบกลางสี่แยก เนี่ยค่ะ โอ้โห
ควันดำโหคนก็ตกอกตกใจเกิดอะไรขึ้นนะคะครับ
คือเมาด้วย ก็เลยทำอะไรที่ เราคาดไม่ถึง อื ม

พอส่างเมาถึงได้รู้ว่าผิดไปแล้ว
ก็ติดต่อญาติให้ช่วยพามามอบตัวหน่อยนะคะ
ตอนมามอบตัวก็ยกมือไหว้ขอโทษสังคมค่ะ
บอกไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ใครเดือดร้อน
ต้องการเรียกร้องความสนใจ
เพราะว่ากลัวภรรยาไม่ให้เข้าบ้านค่ะ
เนี่ยรถติดเลยค่ะเมื่อเช้านี้นะคะ
ขอโทษสังคมนะครับ ที่ทำให้ที่ทำให้ ตกใจตกใจ
นะคือว่าอารมณ์ชั่ววูบนะของพวกผมครับ อ่า
เดี๋ยวคงต้องไปเคลียร์กับภรรยาอีกรอบนึงด้วยนะคะ
ร้อยตำรวจโทสุรศักดิ์นิยมไทย
ก็ได้สอบปากคำเบื้องต้นนะคะ

วางเพลิงจนน่าเป็นอันตรายแก่ผู้อื่นค่ะ
อันนี้ก็จริงแล้วมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ

เนี่ยตำรวจมาครึ่งโรงพักเลยค่ะ